คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย
ช่วงนี้ฝนกระหน่ำทุกวันเลยนะคะยังไงดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วย
และช่วงอากาศแบบนี้เนี่ยแสงแดดน้อยไปหน่อยอาการซึมๆหงอย
ก็มักจะเกิดขึ้นกับหลายหัวใจนะคะมีอะไรเราเล่าสู่กันฟังได้เสมอนะ
ล่าสุดเลยค่ะไปอ่านบทสัมภาษณ์อันหนึ่งเป็นอาจารย์ชาวญี่ปุ่นนะคะ
ชื่ออาจารย์โยชิดะอาจารย์โยชิดะเนี่ยเขาสอนโรงเรียนที่สอนการร้องไห้
แปลกดีค่ะทำไมการร้องไห้ต้องสอนกันด้วย
คือเขาบอกว่าญี่ปุ่นระยะหลังๆเนี่ยเสพติดความแข็งแรง
และรู้สึกว่าการแสดงออกซึ่งความอ่อนแอการร้องไห้เป็นเรื่องที่ไม่ควร
แม้แต่มันผิดธรรมชาติไปหน่อยนะคะวินาทีแรกที่คลอดออกจากท้องคุณแม่
ก็อูแวะกันทุกคนนะคะหรือโลกจะสอนเราว่า
วินาทีแรกยังร้องไห้เลยอะโตไปทำไมถึงรังเกียจการร้องไห้อะคะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราไม่ร้องไห้
ก็จะพยายามเก็บกฎความรู้สึกเอาไว้ข้างในจนกระทั่งวันหนึ่ง
รับมือกับความอ่อนแอตัวเองไม่ไหวไปถึงขั้นซึมเศร้าและฆ่าตัวตาย
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยค่ะใช้ชีวิตตามธรรมชาติเนอะ
หัวเราะก็หัวเราะเสียงดังร้องไห้ก็ร้องไห้เสียงดังค่ะ
ว่าบางครั้งอาจจะต้องฟังอยู่คนเดียวแต่อย่างน้อยก็มีพื้นที่ในการร้องไห้
จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่รู้ว่าเราไม่ได้ร้องไห้อยู่คนเดียว
อาจจะเป็นอีกวิธีที่ทำให้เรารับมือกับความอ่อนแอของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ
วันนี้คำถามที่ส่งเข้ามามาจากน้องผู้ชายค่ะ
ผู้ชายก็เจ็บเป็นนะคะอันนี้ส่งมาบอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อย
ผมอายุยี่สิบหกเป็นพนักงานบริษัทเอกชนทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปด้วย
เก่งมากนะตอนนี้ผมโสดแต่มีเรื่องที่หนักใจและคิดไม่ตกมาขอปรึกษา
ก่อนหน้านี้ตอนอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีทำงานที่แรกก็ได้เจอแฟนคนแรกของผม
ทำงานในทีมเดียวกันค่ะเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก
ร่าเริง ขยัน นิสัยดี ใจเย็น ชอบเอาใจใส่
คุยกันได้สักพักก็เลยตัดสินใจขอเขาเป็นแฟน
เขาตอบตกลงนะคะตอนนั้นผมรู้สึกดีใจมาก
คบกันหกเดือนแรกมันดีมากเหลือเกิน
เขาเหมือนเข้ามาเติมเต็มทุกอย่างให้กับผม
ที่ผมเป็นคนเก็บตัวเงียบเทาก็เหมือนมีสีสันเข้ามาเติมให้ชีวิตมันสนุกขึ้น
ไปเที่ยวไปเปิดโลกกินอะไรแปลกลองอะไรใหม่
เขาใส่ใจผมมากเห็นว่าผมไม่ชอบอะไรเขาปรับให้หมดเลย
แม้แต่ตอนที่ผมยังไม่ทันได้บอกเขาก็เหมือนอ่านใจผมออก
แต่พอคบกันได้ปีกว่าๆดูซิอะไรเกิดขึ้น
เราเริ่มทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันในเรื่องที่เมื่อก่อนเขาเองเคยเข้าใจ
ช่วงนั้นเนี่ยหลังเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป
เป็นคนเงียบนิ่งผมจับสังเกตได้ว่ามันไม่ปกติ
ก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาจริงจัง วันนั้นเป็นวันที่เขาตัดสินใจบอกเลิกผมครับ
เขาบอกเหตุผลว่าเวลาที่คบกับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมไม่ใช่
เขาบอกว่าเหมือนผมดึงความสุขจากชีวิตเขาไป

เขาไม่มีความสุขเท่ากับเวลาที่เขาอยู่คนเดียว

ผมช็อกมากเพราะคิดว่าแทนที่จะปรับกันได้

ช่วงนั้นผมทำใจไม่ได้เพราะผมรักเขามาก
ผมเลยตัดสินใจบล็อกทุกทางลบทุกอย่าง
ลาออกจากงานหางานทำใหม่
ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ผมไม่ต้องเจอ

ผมก็ไปมีอนาคตใหม่มีงานใหม่ทำ
ทำธุรกิจควบคู่กันไปซึ่งก็ดีมาก
ล่าสุดค่ะกลับมาเจอกันโดยบังเอิญ

มันก็เลยปฏิเสธที่จะไม่คุยกับเขาไม่ได้
เข้ามาสารภาพว่าหลังจากที่เลิกกันไป
เขาคิดถึงผมตลอดเป็นห่วงผมตลอด

เขาก็เลยขอโอกาสให้ผมกลับไปคบกับเขาอีกครั้ง

ผมเองเกือบจะลืมเขาไปได้แล้ว
แต่จริงใจผมลึกก็ยังผูกพันกับเขาอยู่
ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเริ่มใหม่กับใครสักที

ใจผมก็กลัวกลับไปเจ็บเหมือนเดิม

อาจจะโดนเขาทำร้ายจิตใจอีกครั้งหนึ่ง
พี่อ้อยว่าผมควรตัดสินใจไปต่อกับเขา
หรือตัดใจจากเขาดีกว่าครับ
แม่ คำถามแบบนี้เนาะ

เจ็บตอนเธอไปไม่เท่าตอนเธอกลับมา

เช่นเราไม่ใช่คนที่ใช่

ที่เจอกันก็ไม่กี่ครั้งเนอะตอนนั้นบอกว่าเราดึงความสุข
เราไม่สุขเท่าอยู่คนเดียว แล้วตอนนี้ความสุขของเขาตอนอยู่คนเดียวหายไปไหน ความสุขที่อยู่กับเราทำไมอยู่ๆถึงดูมีมูลค่ามากกว่าแต่ก่อน

ถามว่าคนที่รู้ตัวช้ามีไหม

ยื้อเรากลับมาเร็วกว่านี้หรือเปล่า

และคราวนี้พอมาเจอกันโดยบังเอิญ
อยู่เกิดอยากกลับมาหากันแบบนี้

เราได้แก้ปัญหาที่ทำให้เราเลิกกันครั้งก่อนหรือยัง
เหตุผลที่เขาบอกมันเป็นนามธรรมขนาดนี้เนี่ย

ถ้าตอนที่เขาไปเขาไปเพราะว่าเราเจ้าชู้

คือไอ้คำว่าคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่เนี่ย

เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย

สิ่งที่เคยใช่ก็กลายเป็นไม่ชอบไง

แต่ถ้าน้องไม่รู้จะตัดสินใจยังไง

เราไม่รู้จริงๆว่าความรู้สึกตอนนี้มันเป็นยังไง

เรารอดจากเหตุการณ์ตอนนั้นมาได้ยังไง

เราเองก็เลยอยากให้เวลา

เราควรกลับไปเดินหน้าด้วยกันอีกไหม

ไม่ให้พังซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆเท่านั้นเอง

ความรักเนี่ยมันอาจจะคล้ายเดิมนะ

ถ้าบอกว่าลองคบแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่เอาอีกละคราวนี้จะเอายังไงต่อล่ะ
คือทุกความรักมีความเสี่ยงค่ะแต่ก่อนจะเสี่ยงลองใช้เวลาเป็นตัวช่วย
ให้เสี่ยงน้อยที่สุดดีไหมควรไปต่อหรือพอได้แล้วตอบไม่ได้ในวันนี้
ก็ค่อยคุยกันไปอีกทีจีบกันใหม่คบหาดูใจกันใหม่
ไม่ใช่ต่อยอดจากครั้งเดิมค่ะมันต่อไม่ได้ถ้ารักเราจริง
ใครจะทิ้งให้เราเป็นแฟนเก่า และพอแฟนเก่าจะกลับมาเป็นแฟนใหม่
ก็ต้องเรียนรู้กันใหม่ค่ะ หากน้องตัดสินใจอยากกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม
แล้วไม่อยากจบเหมือนเดิมก็ต้องใช้เวลาในการสื่อสารกัน
คุยกันและฟังกัน แต่ถ้าจะพังอีกรอบก็ไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ
ครั้งก่อนล้มแล้วลุกยังไงตอนนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้คล้ายๆเดิม
ภูมิคุ้มกันเรามีแล้วนี่บทเรียนที่เคยได้ก็เอามาใช้พยุงตัวเองใหม่
ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะคะน้องคือคนตัดสินใจน้องเป็นกองหน้า
พี่น่ะกองเชียร์เจ็บที่สุดเราเคยผ่านมาแล้ว แต่ถ้าตัดสินใจแล้วไม่รอด
ก็กลับมากอดตัวเองเหมือนเดิมแค่ก่อนจะเสี่ยงอยากให้ลองใช้เวลาเยอะ
ตอนนี้สุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเราก็ไม่ได้แย่นะแค่เหงา
แต่ถ้าคนเก่ากลับมาความรักที่อยู่ข้างหน้าต้องดีกว่าที่เป็นมาค่ะ
อย่าให้การอ่านหนังสือเล่มเดิมจบเหมือนเดิมเราอาจจะอ่านแบบวิเคราะห์ใหม่
ทำความเข้าใจใหม่ ไม่แน่เราอาจจะอ่านหนังสือเล่มเดิมได้สนุกกว่าเดิม
ก็เป็นได้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องนะเข้าใจหมดเลย
ครั้งหนึ่งเขาเคยทำให้เรารักมากขนาดไหนตอนที่เขาจากไปพี่อ้อยว่าน้องก็แอบรอ
แต่การรอก็ต้องรออย่างมีสติวันที่เขากลับมายังคงยืนยันว่า
ไม่ใช่การต่อยอดจากครั้งเดิมเราต้องเริ่มกันใหม่จริง
บางคนบอกว่านับหนึ่งใหม่บางคนนับศูนย์กันใหม่
เพื่อจะได้รู้ว่าความรักครั้งใหม่คือความรักครั้งเก่าที่กลับมา
มันเป็นความรักที่ใช่กับการเดินหน้าต่อไปของเราจริงๆหรือเปล่านะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งดูแลคนรักของตัวเองค่ะเขาป่วยดูแลตัวเองไม่ได้
แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเธอเริ่มไปมีความรักกับผู้ชายคนใหม่อีกคนหนึ่ง
ทำยังไงดีล่ะ หนูอยากมีทั้งสองคนแต่ก็รู้สึกผิดกับคนเก่า
และรู้สึกผิดกับคนใหม่ แล้วก็ถามตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วฉันไม่ควรจะมีความสุข
กับชีวิตหรือในเมื่อฉันก็ดูแลคนเก่ามาเต็มที่แล้ว
ในตอนนี้แล้วกันนะคะ ทำไมล่ะเมื่อผู้ชายคนหนึ่ง เราก็รักอีก
คนหนึ่งคือความรับผิดชอบ เลือกใครดี ตอนหน้าฟังกันนะคะใน
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ